เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวานที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
คือเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้าน
แล้วก็ขยายผลตรวจสอบไปโอ้โห คนที่จุดไฟเผาบ้านก็คือลูกชายเจ้าของบ้าน
แล้วก่อนจะจุดไฟเผาบ้านเนี่ยนะตอนกลางวันเนี่ย
ลุ้มคลั่งอารวาสไล่ทำร้ายพ่อเกือบจะฆ่าพ่อ
ตอนกลางคืนก่อนที่จุดไฟเผาบ้านก็คือลูกชายไปล็อกบ้านก่อน
เพราะคิดว่าพ่ออยู่ในบ้านแล้วจุดไฟเผาหวังจะฆ่าพ่อ
อันนี้พ่อบอกนะ คือกะไม่ให้ออกเลยเหรอ
กะให้พ่ออยู่ในบ้านแล้วจุดไฟเลยแต่โชคดีคือพ่อไปอยู่บ้านเพื่อน
ตั้งแต่กลางวันแล้วเพราะว่าโดนลูกชายไล่ทำร้ายจนกลัวหนีไปอยู่บ้านเพื่อนไง
ตอนจุดไฟเผาพ่อก็เลยไม่ได้อยู่บ้านก็เลยรอดไง

โอ้โหดูสิคะตำรวจสพศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์
นำกำลังไปจับตัวคนก่อเหตุที่เป็นลูกชายของเจ้าของบ้าน นายสมยศ ครับ
อายุสามสิบหกที่ตำบลนาสนุนอำเภอศรีเทพ
ไปจับได้เนี่ยตอนกำลังเดินออกมาจากโรงเรียนบ้านจัดสรรไปขอข้าวเพื่อนบ้านกินเพราะหิว
พอจับได้ลูกชายถามตำรวจว่ายังไงรู้ไหมคะ

คือนึกว่าเผาบ้านแล้วพ่อตายอยู่ในบ้านอะถามตำรวจว่าพ่อผมตายยัง

นี่ค่ะคุณพ่อชื่อว่านายสังวานอายุหกสิบ
วันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุคือบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ สิบ บ้านจัดสรร อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์
คุณผู้ชมดูซากซากบ้านคือไม่เหลืออะไรเลยไม่เหลือสภาพความเป็นบ้านเลยค่ะ
คุณจิรายุทธ์นักข่าวของเราได้คุยกับคุณพ่อที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
นายสังวานอายุหกสิบสี่เนี่ยค่ะ
คุณพ่อบอกว่าบ้านหลังนี้ก็อยู่กันสองคนพ่อลูก
ภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีแล้วลูกชายคนโตทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
นายสมยศวัยสามสิบหกลูกชายคนเล็กเนี่ยนะติดเหล้า ติดยา
วันไหนกินเหล้าวันไหนเสพยาพ่อเนี่ยโดนตลอดเลย
โดนมาหาเรื่องโดนด่าโดนขู่ฆ่าโดนแบบนี้เป็นประจำ
พ่อบอกพ่อก็ทำอะไรไม่ได้แล้วแหละพ่ออายุเยอะแล้วหกสิบสี่แล้ว
เวลามีเรื่องอะไรทีก็หนีไปนอนบ้านเพื่อนหนีไปนอนบ้านญาติ
จนนายสมยศลูกชายคนเล็กเนี่ยพฤติกรรมมันหนักขึ้นเรื่อย
ตลอดเลยนะคะคือทำร้ายร่างกายพ่อด้วยอะพ่อบอกพ่อทนไม่ไหว
ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุเผาบ้านเนี่ยค่ะพ่อไปแจ้งความกับตำรวจสพศรีเทพ
ไปแจ้งความหกพฤศจิกายนตำรวจก็เลยมาไกล่เกลี่ย
ให้ลูกชายพ่อใจเย็นลงเชื่อว่าลูกชายโมโหพ่อ
ที่พ่อไปแจ้งความให้ตำรวจมาไกล่เกลี่ยเพราะแจ้งความหกพฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ถัดมาเจ็ดพฤศจิกายนช่วงบ่ายลูกชายมาเลย
ใจเย็นลงแล้วใช่ไหม โอ้โห มาอารวาสเลย หนักกว่าเดิมอีกเหรอ
พ่อบอกว่าพ่อเนี่ยนะอยู่ในครัวลูกชายมาเมามาเลยเตะหมอข่าวหมอแกง
พ่อกำลังทำกับข้าวอยู่อะแล้วชี้หน้าด่าพ่อว่าขออภัยนะคะ
เขาพูดคำนี้เลยว่ามึงไปแจ้งตำรวจมาจับกูเหรอ
กูจะฆ่ามึง วันนี้ไม่ได้ใจเย็นลงเลยเนี่ย
นี่ลูกชายพูดกับพ่อแบบนี้ ไม่ใช่แค่ด่าค่ะ
ลูกชายไปคว้ามีดมาจะฟันเข้าหน้าพ่อค่ะ พ่อหลบทัน
แล้วลูกชายพยายามจะล็อกคอพ่อ เอามีดเนี่ยจะแทงเข้าที่ท้อง
แต่ตอนนั้นแทงไม่เข้าแล้วพ่อก็ดิ้นหลุดนะคะ
พ่อวิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือกับญาติ แล้วช่วงที่วิ่งหนีไปนะ
ลูกไม่ใช่แบบสลดเออพอหยุดแค่นี้วิ่งตามออกไปด้วย
ถือมีดออกไปด้วยพ่อก็ไปหลบอยู่บ้านเพื่อนบ้านญาติ
สามทุ่มค่ะพ่อบอกว่าเพื่อนบ้านมาบอกว่าบ้านถูกไฟไหม้
ครับพ่อวิ่งไปดูพ่อบอกไม่ทันแล้ว
บ้านถูกไฟไหม้วอดไปทั้งหลังแล้วโอ้โห
แสดงว่าย้อนกลับมาเผาอะกะว่าพ่ออยู่ในบ้านอะ
พ่อบอกว่าคือก่อนเผาไปล็อกประตูบ้านก่อนด้วย
คงคิดว่าพ่อนอนอยู่ในบ้านจุดไฟเผาบ้านหวังจะฆ่าพ่อให้ตาย
อันนี้พ่อเล่าเองเลยนะ แต่พ่อเขาไปตั้งแต่กลางวันแล้วเขาไม่ได้กลับ
เขาไม่ได้กลับไงคือลูกชายก็ไม่รู้ว่าพ่อไม่ได้กลับไปอยู่บ้านญาติ
อยู่บ้านเพื่อนเลยย้อนกลับมาล็อกประตูเผาบ้าน
พ่อเขาก็กลัวไงเขาไม่อยากกลับมาไงแต่พ่อบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ
พ่อบอกพ่อพร้อมให้อภัยนะอ๋อเลยฮะ พ่อบอกพ่อพร้อมให้อภัย
เพราะยังไงก็เป็นลูกแต่ตอนนี้สิ่งที่อยากขอตำรวจก็คือ
จับได้แล้วใช่ไหมคะครับไปบำบัดก่อนเอาไปบำบัดให้เลิกเสพยาเลิกเมาก่อน
เพราะถ้าบำบัดเสร็จกลับมาแล้วพร้อมจะกลับตัวกลับใจ
พ่อก็พร้อมจะให้อภัยแต่บำบัดกลับมาต้องหายนะ
เพราะก่อนหน้านี้เคยบำบัดแล้ว บำบัดสามเดือน
กลับมาเป็นแบบนี้ ไม่เห็นหายเลยอะ เหมือนเดิม
จับมีดได้มันก็กูจะล็อกคอมึง ปาดคอมึงทิ้งมันว่างั้น
มึงเตรียมตัวตายได้แล้ว ผมก็ค้ำไว้ไงค้ำแล้วมันก็แทงนี่
พอแทงผมก็สะบัดวิ่งประมาณสามทุ่มเนี่ย
มันนึกว่าผมนอนอยู่นี่หรือไงก็ไม่รู้นะมันเผา
ไม่รู้นะผมไม่เห็นนะแต่นี่มันบอกว่าเนี่ยมันก็
เขาว่างั้นนะ อันนี้ก็มาถามอาจารย์จ๋อยบอกว่าตะวันตายยัง
เผาทั้งเป็นนั่นแหละครับมันก็หมายความว่างั้นแหละ
นี่ฮะพ่อเขาเล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟัง
เมื่อสักครู่ยังเปิดตรง ตรงพุงให้ดู พุงให้ดู

ส่วนเพื่อนของ นายสังวานนะครับ
บอกว่าเขาก็มักจะไปหากันอยู่บ่อย

แล้วก็รู้ว่าระยะหลังนายสังวานถูกลูกชาย
ขู่ทำร้ายร่างกายบ่อยครั้ง
วันเกิดเหตุเข้ามาหาที่บ้านตามปกติ
ก็เห็นว่ากำลังถูกลูกชายเนี่ย

แล้วก็พาฝ่ายพ่อหลบไปอยู่บ้านญาติ

มาพูดมาขู่มาไล่นะครับ
โดยที่พอลูกกลับไปแล้วเขาก็

อยู่ที่บ้านเขาก่อนอย่าเพิ่งกลับบ้าน

ถูกไฟไหม้แบบตายในบ้านแน่

เขาบอกว่าใครยุ่งไม่ได้กูจะฆ่ามัน
ใครยุ่งไอ้คนนั้นเดือดร้อนเจ็บแทน
ผมจะมาหาเพื่อนผมทุกเช้าทุกเย็นไง
เพราะผมรู้ว่าลูกเขาคนอย่างนี้ยังไงพ่อเขาคงไม่รอด

ผู้ใหญ่มานพนิ่มเปียอายุห้าสิบห้าปี

ตัวลูกชายคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ย
ถ้าไม่กินเหล้าไม่เสพยาเสพติดก็เป็นคนดีนะ

ก็เวลาไม่เสพยาเสพติดมันก็เป็นคนดีกันหมด
แต่พอเมาทีไรเนี่ยมันก็เป็นอย่างนี้
แต่ไม่เคยไปอารวาสกับชาวบ้านคนอื่นนะ

กับคนที่รู้ว่าเออยอมยอมให้อารวาสด้วย

ตำรวจเคยลงพื้นที่มาตรวจสอบหลายทีแล้ว
แต่ก็ไม่เคยเอาไปบำบัดแบบจริงจังไง
ก็เลยเนี่ยก่อเหตุอยู่แบบนี้ค่ะ
เวลาไม่เมาก็มันก็พูดดีพูดเพราะ แต่เวลาเมาไปแล้วกินเหล้าไปแล้วอะไรเงี้ยประสาทมันก็จะเปลี่ยนไป

ทางภูมิกับการสพศรีเทพ
บอกว่าตอนนี้ตำรวจควบคุมตัวนายสมยศผู้ก่อเหตุได้แล้วนะครับ

ตอนนี้ส่งไปที่สำนักคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์
แล้วก็ส่งต่อไปที่เรือนจำจังหวัดเพชรบูรณ์เรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่เจ้าของบ้านเข้ามาแจ้งความว่าลูกชายจะทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยอารวาสเนี่ย
ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบทุกครั้งนะตำรวจบอก
ที่มีการแจ้งเข้ามาเนี่ยว่าลูกชายทำร้ายอารวาสเนี่ยไปตรวจสอบทุกครั้ง
แต่เวลาไปไม่เคยเจอตัวลูกชายแม้แต่ครั้งเดียว ใช่ นะการจับกุมครั้งนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังหิวข้าวมาขอข้าวชาวบ้านก็เลยถูกจับได้ แต่ผมว่าจับได้แล้วพาไปบำบัดเนี่ยอันนี้มันก็เป็นส่วนหนึ่งนะ อ๋อก็เลยไม่ได้เอาไปบำบัด อา ค่ะ
แต่ส่วนต้นทางเนี่ยตำรวจต้องไปช่วยคือ
ไอ้ยาเสพติดที่มันขายขายกันอยู่เนี่ย
บัดออกมามันก็ไปซื้อมาเสพแล้วมันก็เป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยไง
บอกว่าเคยจะไปเผาบ้านเข้ามาแล้วรอบหนึ่งนะบ้านพี่สะพ้าย
แต่ตอนนั้นน้ำมันไฟแชคหมด
ก็เลยเผาไม่ได้พี่สะพ้ายบอกติดคุกไปนานเลยดีกว่า